แต่คนนี้เชอรี่พีชพัชระเมื่อวานค่ะออกงานนะคะมาตามนัดเลย

แล้วก็ขอเคลียร์ด้วยนะคะไม่ว่าจะเป็นเรื่องที่เป็นคนปล่อยภาพหลุดนะคะ
ภาพหลุดที่ฮือฮารอบที่ หนึ่งร้อยแปดสิบ นะคะ ก็น้องแพทริเซีย

คนก็เมาส์บอกว่าหรือว่าพีชเป็นคนปล่อยเอง

แต่ว่าเรื่องช้ำผ่านไปแต่เรื่องขายดีก็ผ่านมา

ชายคนต่อคิวยาวเหยียดเลยนะคะ

ในวันที่โสดแล้วแล้วก็มีชีวิตใหม่แล้วค่ะ
ก็ต้องพยายามใช้ชีวิตให้มันเข้าใกล้จุดเดิมให้เร็วที่สุดผมแค่
พยายามไม่อยากยุ่งกับเรื่องนี้แล้วเหมือนกันคือผมรู้สึกว่าถ้าเรายุ่งกับเรื่องนี้มัน
ไปไหนไม่ได้สักทีเรื่องของผมแบบเออมันจบ
ในโฟกัสที่ว่าเฮ้ยผมว่าเขาเลิกกันแล้วนะเพราะฉะนั้นเนี่ยเรื่องอื่นหรืออะไรก็ตามเนี่ยมันไม่ได้เกี่ยวข้องกับผม
อันนี้ผมก็ต้องขอบคุณทุกคนที่มาซื้อมาก

เป็นแฟนไม่ได้ก็เป็นแฟนคลับก็ยังดีอีกเรื่องหนึ่ง
แต่เรายังไม่แน่ใจเราก็เลยยังไม่เอาภาพมาแชร์ให้คุณผู้ชมแล้วกัน
ซึ่งหลายคนก็ไปพยายามควานหารูปเก่าของน้องแพทิเซียว่า

ก่อนหน้านี้มีหนุ่มพีชพัชระเคยขับให้ด้วยนะ

หลายคนก็บอกว่าเอ๊ะมาจอดทำไมแถวคอนโดนี้
ซึ่งคอนโดนี้คุณโน้ตวิเศษเขาอยู่